ข่าวนี้เราก็ยังเท้าคางเกาหัวแกรกกันอยู่เพราะว่ามันยังคาใจข้างในลึกอยู่

เราเนี่ยไม่อยากให้เขาเลิกกันหรอกเพราะว่ามันเป็นความรักของคู่นี้มันน่ารักจริง

เวียแล้วก็เบลล่าคุณผู้ชมค่ะแล้วบอกเลยล่าสุดเนี่ยเหมือนเราจะมีข่าวให้ใจชื้นนิดนึง
คือตอนนี้หลายคนรอฟังคำตอบจากปากสาวเบลล่ารานีนะวันนี้
เราไม่พูดก่อนเขาหรอกเพราะว่าเขามีงานเปิดห้างดังที่อายุทยาประมาณห้าหกโมงเย็นนี้
แต่ก่อนจะไปฟังคำตอบจากสาวเบลล่าจริงนะในกระแสโซเชียลตอนนี้พูดกันหนักนะ
ไปหลายทิศทางเลยหลายประเด็นเลยบางคนเขาบอกว่าที่คู่นี้มีกระแสว่าเลิกกันเป็นเพราะอะไร
มือที่สามอะดิซึ่งงานนี้โอ้โหเป็นงานเข้าเต็มค่ะ
นางเอกสาววิกหมอชิดน้องพระพายระมิดาคือน้องเนี่ยกำลังถ่ายละครเรื่องใหม่กับพี่เวียอยู่นั่นเองนะคะ
รวมไปถึงหลายคนยังพอใจชื้นที่บอกไปไอ้ที่ใจชื้นเนี่ยยังไง
และประเด็นล่าสุดแม่ชาวเน็ตจากคนนึงค่ะไปคอมเมนต์ในสื่อโซเชียลบอกว่าต้นเดือนเนี่ยเห็นนะ
ภาพเก่าหรือเปล่าหรือเป็นภาพใหม่ล่าสุดใช่ใช่ไหม
ซึ่งชาวเน็ตคนเดิมก็เข้ามาตอบเพิ่มเติมค่ะบอกว่า
เนี่ยภาพนี้วันที่เก้าเดือนนี้เลยเดือนนี้ก็คือพฤศจิกายนเนี่ยนะคะ
งานนี้ก็เลยทำเอาเหล่าแฟนคลับนะฮะพร้อมใจกันคอมเมนต์บอกว่า
ขอให้เป็นเรื่องจริงแล้วกันเพราะว่าไม่อยากให้คู่นี้เลิกกัน
ซึ่งภาพที่เรานำมาเสนอทางหน้าจออยู่นี้นะคุณผู้ชม
เราก็ไม่สามารถยืนยันกับคุณผู้ชมได้นะ
ว่าเป็นภาพเก่าหรือว่าเป็นภาพใหม่ก็เอาเป็นว่าท้ายที่สุดแล้ว
ความจริงจะเป็นยังไงก็ต้องรอฟังคำตอบจากน้องเบลล่าวันนี้
โมงตรงอายุทยาห้างแตกแน่นอน
ถือว่าเป็นการเปิดใจครั้งแรกหลังจากที่หลายคนก็อยากฟังจากปากเจ้าตัวจริงๆนะคะ
เป็นกำลังใจให้นะคะก็คือใจเราไม่อยากให้เลิกหรอกนะคะ ถูกต้อง